คุณผู้ชมคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคุณลุงวัยห้าสิบเก้าปี
เอามีดไปไล่ฟันลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสามปี
จนโอ้โหที่ศีรษะในเลือดไหลเพียบเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังค่ะ
คือคลิปนี้ค่ะถ่ายเอาไว้ได้ก็จะเห็นว่าลุงนิดวงสนิทอายุห้าสิบเก้า
ถือมีดเห็นไหมคะถือมีดดาบไล่ฟันลูกพี่ลูกน้อง
อยู่ในซอยสะพานขอมที่พระนครศรียุธยา
ลูกพี่ลูกน้องเป็นผู้หญิงนะคะนางสาวทิพรัตน์วงสนิทอายุสี่สิบ
ถูกฟันเข้าที่ศีรษะเลือดไหลออกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ตำรวจสพเมืองพระนครศรีธุยามาตรวจสอบควบคุมตัวลุงนิต
แล้วก็เอามีดดาบที่ใช้ก่อเหตุนำตัวไปโรงพัก

ตัวคนเจ็บบอกว่าก็ไม่ไหวจริงไม่ไหวกับลุงนิดผู้ก่อเหตุ
มาด่าลูกสาวเธอตลอดเลย
เธอไปถามแล้วก็ไปต่อว่าลุงนิต
แต่ก็ยอมรับนะว่าที่ทำไปมันไม่สมควรที่หมายถึงไปถามแล้วก็ไปด่าลุงนิดที่แกเป็นผู้ใหญ่กว่านะ
ก็รู้ว่ามันไม่ควรจะไปถามไม่ควรจะไปด่า

คือตัวคนเจ็บบอกว่าก็ลุงนิดมาด่าลูกเธอมาด่าหลานเด็ก
เด็กเขาก็เล่นเกมเขาส่งเสียงดังตามภาษาเด็ก

หลายครั้งแล้วพี่เนี่ยเด็กโดนหมดพี่ถามดูได้
เด็กวิ่งเล่นมันก็ตีเด็กเตะ อ๋อครับ ทุกครั้งเลยหาเรื่อง แล้วตำรวจไปไหน
แล้ววันนี้เขาเขาเกิดอารมณ์อะไรขึ้นอะ
เด็กมันเล่นเกมกันพี่ฟรีไฟล์ พอมันยิงกันมันก็ด่า ครับ
ด่าในเกมมันก็หาว่า มันก็ด่าว่า อย่างนี้
ด่าแบบนี้เลย ครับแล้วพี่พี่ว่าอะไรครับว่า ด่าลูกสาวหนู
หนูก็มาบอกว่ามันอะไรกันนักกันหนาอยู่ซอยเดียวกันเนี่ยหนูก็ถามเนี้ยมันบอก
ทำไมแล้วมึงจะอะไรครับแล้วมันก็มาหาเรื่อง
ผัวหนูต่อยผัวหนูผัวหนูก็ช่วยหนูมันก็ไปเอามีดมาฟันเลย
นี่แต่สุดท้ายคนเจ็บก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะเห็นไหมคะ
กุมที่ศีรษะเอาไว้เนี่ยเลือดเต็มเลยไปโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ส่วนลุงนิตผู้ก่อเหตุค่ะ ลุงนิตเล่าข้อมูลทางฝั่งของลุงนิต
นิตบอกว่าก็ตอนเช้าก่อนจะเกิดเรื่องอะลุงนิตไปส่งลูกสาว
แล้วไปทำบุญตักบาท กลับมาถึงบ้าน ลูกสาวคนเจ็บมาด่าลุงนิด
ด่ายาบมากลุงนิตบอกโอ้ลุงก็แก่แล้วโมโหรับไม่ได้มาด่า
บวกกับความเก็บกฎด้วยค่ะลุงนิดบอกว่าเก็บกฎมานาน
สักพักลูกสาวที่มาด่าลุงนิดโทรตามแม่
แม่ก็คือคนเจ็บนะคะโทรตามแม่แล้วแม่เนี่ยไม่ถูกกัน
เป็นญาติกันไม่ถูกกันเป็นปีพอแม่มาถึง ทะเลาะกันเลยกับลุงนิด
โอ้โห ลุงนิตบอกว่าฟังความฝั่งลุงด้วยนะ
ลุงอะโดนรุมทำร้ายก่อนนะ ทางฝั่งคนเจ็บกับสามีมารุมลุง
ลุงก็เลยหยิบมีดดาบออกมาเพื่อป้องกันตัวไม่อย่างนั้นลุงก็โดนสิ
เดินผ่านหน้ากระดายบ้านผมปุ๊บ ลูกสาวเขาเล่นเกมอยู่ก็ด่า
แก่ คำคำนี้ผมผมเก็บกฎมานานแล้ว เพราะว่าด่าด่ามาหลายครั้งแล้ว
ผมก็ถามว่ามึงด่าใครวะ ผมก็ด่าตอบโต้ไปมึงด่าใคร
แล้วเขาก็โทรโทรไปบอกแม่เขามา คือว่าผมเก็บกฎไว้
ลุงบอกทนไม่ไหวปล่อยให้เด็กอายุยี่สิบกว่ามาด่าว่าแก่อย่างนี้
บ่อยมาก แล้วเด็กดันไปเรียกแม่มาแล้วแม่ก็ไม่ถูกกับลุงอยู่แล้ว
แล้วลุงบอกเอาแม่เขามาพาสามีมามาลุมลุงเอาไม้มาฟาดลุงก่อน
ลุงเลยต้องป้องกันตัวลุงแกอ้างแบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายนะคะ
คุยกับลุงคุยกับคนเจ็บแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ